ดูตัวเลขกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้
ที่แถลงออกมาโดยสบคนะครับ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายนะฮะ
รายนี้นะครับแบ่งแยกเป็นแบบนี้นะครับ
สำหรับ ยี่สิบเก้า รายผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือไปในส
การแพร่ระบาดสิบสี่ราย เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่เลยนะฮะห้ารายนะครับโดยเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสองราย
ไปสถานที่ที่เป็นที่ชุมนุมชนหนึ่งรายเป็นผู้ที่มีอาชีพเสี่ยงสองราย
และยังมีผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือหาแหล่งติดเชื้ออยู่อีกสิบราย
ส่วนผู้ที่รักษาหายนะครับวันนี้มีเพิ่มขึ้นอีกเก้าสิบหกรายนะครับ
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสามศพนะฮะนั่นเท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว สี่สิบหก ศพ
ทั้งสามศพจากการแถลงวันนี้นะครับถ้าจะนับเป็นลำดับเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบสี่
เป็นชายชาวมาเลเซียนะครับอายุห้าสิบห้าปีเขามีอาชีพเป็นไกด์ ชายคนนี้ไม่มีโรคประจำตัวนะครับ
ซึ่งเดินทางกลับมาที่ไทยเมื่อสิบเก้ามีนาคมยี่สิบเอ็ดมีนาคมเริ่มมีอาการป่วยยี่สิบเก้ามีนาคมไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
กรุงเทพ มีอาการไอเหนื่อยออกซิเจนในเลือดต่ำก็ส่งตรวจแล้วพบเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้นสองสัปดาห์ต่อมาเขามีอาการแย่ลงเรื่อย
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อสิบสี่เมษายน
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตเป็นรายที่สี่สิบห้าเป็นผู้หญิงเป็นคนไทยนะครับ
อายุสามสิบห้าปีเป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
มีโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูง
แต่เนื่องจากรักษาตัวไม่ต่อเนื่องนะฮะก็ทำให้อาการเนี่ยหนัก
มีนาคมมีอาการไอเหนื่อย รับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน
ในลักษณะของการรับยากลับไปกินที่บ้าน
มีนาคมกลับมารักษาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
แต่พบว่าตอนนั้นปอดอักเสบรุนแรงแล้วแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนี่นะฮะยี่สิบเจ็ดมีนาคมผลตรวจยืนยันออกมาว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็เสียชีวิต
ษายน ส่วนศพที่สี่สิบหกนะครับเป็นผู้ชายเป็นคนไทยนะครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีเท่านั้นครับค่ะอาชีพรับจ้างทั่วไปก็คือขับรถแบ็คโฮ
แต่ว่ามีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงแล้วก็มีภาวะอ้วน
ผู้ชายคนนี้ ภรรยาเป็นพนักงานในร้านอาหารย่านสุขุมวิทย์นะครับ
หลังจากร้านปิดเดินทางกลับไปบ้านที่ปราจีนบุรีเมื่อสิบแปดมีนาคม
มีนาคมมีอาการไข้สูงแล้วก็ทอมซินอักเสบ
ไปรักษาที่คลินิกแต่ไม่หายจากนั้นจึงไปรักษาที่คลินิกอีกครั้งนะฮะอ่า
อีกสี่ห้าครั้งนะครับ แพทย์ก็แนะนำให้ไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด
เมษายนเข้ารักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการไข้สูงหน้ามืด
แพทย์ต้องใส่ท่อช่วยหายใจทันทีเลยนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเมื่อ สิบห้า เมษายน
ถ้าดูตัวเลขสะสมทั้งหมด ไทยเรามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะฮะ
โดยรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย เสียชีวิตไป สี่สิบหก ศพ
นั่นเท่ากับว่ายังมีผู้ติดเชื้อรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสาม ราย
นี่รักษาหายเยอะกว่าแล้วนะครับนี่นะฮะเหลือหนึ่งพันสามสิบสามรายนะครับ
ก็ขอให้ติดใหม่น้อยแล้วก็รักษาหายได้เยอะนะครับ
แพทย์ทวีสินโคศกสบคบอกว่าตัวเลขผู้ป่วยที่มีจำนวนลดลง
ตอนนี้ครบสิบสี่วันแล้วเราประกาศเมื่อสามเมษายน
แต่พอเห็นตัวเลขดีขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดไปชะล่าใจนะ
แล้วไปผ่อนคลายมาตรการลง วันพรุ่งนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็อาจจะยังดูดีอยู่
แต่อีกสิบสี่วันข้างหน้าที่ครบระยะเวลาในการฟักเชื้อ ในการติดเชื้อ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะหลายประเทศมีตัวอย่างแล้วนะครับ
พอดูเหมือนกับว่าเฮ้ยดีแล้วเริ่มดีแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการ
ปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับมาสูงอีกอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์
นี่ท่านโฆษกสบคบอกนะฮะส่วนกรทมนะครับกรุงเทพมหานครวันนี้
กรทมได้ส่งผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วต้องกักตัวในสถานที่ของรัฐเนี่ยครบสิบสี่วันแล้ว
มีเจ็ดสิบห้าคนนะครับวันนี้ตรวจสุขภาพร่างกายปลอดเชื้อ
ไม่ติดโควิดสิบเก้าทุกคนก็ได้กลับบ้านแล้วนี่นะฮะ ค่ะ
ตัวเลขของวันนี้นะคะมีประเด็นที่น่าพิจารณาต่อก็คือ
เรื่องของผู้เสียชีวิตสามศพล่าสุด คือก่อนหน้านี้คุณหมอบอกว่า ครับ
ผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าที่เสี่ยงจะเสียชีวิตมากที่สุด
ก็คือผู้สูงอายุแต่หลายวันที่เราได้เห็นว่าผู้เสียชีวิต
โรคโควิดสิบเก้าไม่ใช่ผู้สูงอายุแล้วอย่างล่าสุดสามศพ
อายุห้าสิบห้าอายุสามสิบห้าอายุสามสิบเจ็ดคุณหมอก็เลยบอกว่า
เราต้องทำความเข้าใจไปด้วยกันว่านี่คือโรคอุบัติใหม่
มันมีเรื่องใหม่ที่เราต้องนำไปพิจารณาไปด้วยกันอย่างต่อเนื่อง